ต่อไปนี้จะเป็นพวกที่คนร้ายเข้าไปขโมยเข้าของทำมาหากินของพ่อค้าแม่ค้า
มีร้านหนึ่งเขาขายบะหมี่เป็ดย่างคนร้ายมาขโมยของเข้าไป
ระหว่างที่ตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
คนร้ายคนที่ขโมยเนี่ยย้อนกลับมาซื้อของอยู่ร้านข้าง
ตำรวจเห็นเอ๊ะทำไมหน้าเหมือนกันกับคนในกล้องวงจรปิด
ก็เลยจับได้ซะเลยเหมือนเดินมาให้จับเฉยอย่างนี้
อันนี้คือภาพในกล้องวงจรปิดในร้านบะหมี่เป็ดย่างของอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
ก็จะเห็นนะมีผู้หญิงคนนึงใส่ชุดนอนไปขโมยเขียง
เอามีดไปเอาตะกร้าไปน้ำยาล้างจานก็เอา
ข้าวของในร้านถูกขโมยเกือบทุกวัน
ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาช่วยตรวจสอบหน่อยพร้อมกับแกะรอยคนร้ายจากภาพในกล้องวงจรปิด
ระหว่างที่เจ้าของร้านกำลังให้ตำรวจดูในกล้องวงจรปิด
เขาบอกเอ๊ทำไมผู้หญิงที่มาข้างเหมือนกันกับคนในกล้องวงจรปิด
น่าคุ้นจังเลย เออ น่าคุ้นจังเลยชุดก็เหมือนกัน นะฮะตำรวจก็เลยเอามาคุยกันหน่อยสิ
ยังไงเนี่ยไปขโมยของเขาหรือเปล่าเนี่ยสุดท้ายยอมรับฉันทำ
ฉันเป็นคนขโมยคนนี้ครับเป็นผู้ก่อเหตุนะครับ
ก็เธอเนี่ยบอกว่าเธอชื่อนางบังออนตันเงินอายุสี่สิบห้าที่ก่อเหตุเนี่ย
ก็ก่อมาแล้วสามครั้งเพราะว่าไม่มีงานทำไม่มีเงินจะไปซื้อข้าวของใช้ภายในบ้าน
ก็เลยทำแบบนี้ตำรวจก็ไปตรวจสอบที่ห้องพักโอ้โหก็ไปเจอข้าวของต่างที่ขโมย
เขาก็เนี่ยรีบเอาเข้าของไปคืนเจ้าของร้านที่ขโมยไปนะครับ
รวมทั้งร้านข้างที่ไปซื้อของล่าสุดก็โดนขโมยนะ เนี่ยถ้วยถังอะไรก็ขโมยเข้ามานะฮะ
ก็ยอมรับว่าขอโทษและจะไม่ก่อเหตุซ้ำอีกตำรวจก็เลยทำประวัติเก็บไว้
บรรดาผู้เสียหายก็สงสารก็ไม่เอาเรื่องเพราะเนี่ยก็ขโมยแบบถ้วยถังกระมังตะก้าอะไรไป
ก็ไม่ได้อยากจะเอาเรื่องเอาความอะไรก็สุดท้ายก็ยอมความไม่ได้ถูกดำเนินคดีไปนะครับ
อีกหนึ่งเหตุการณ์ไปที่จังหวัดเลยครับ นางบุญมาภาดาวังปาอายุ ห้าสิบหก เป็นคุณครู
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเลยร้องเรียนกับสื่อมวลชนพานักข่าวไปดูที่บ้านนะฮะ
โดนคนร้ายย่องเบาขึ้นบ้านหกครั้งในรอบหนึ่งปีสูญเสียทรัพย์สินไปแล้วกว่าหนึ่งแสนบาท
ครั้งล่าสุดเกิดช่วงเย็นวันที่สิบสองธันวาคมนะฮะกล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพเอาไว้ได้
คนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายใช้บันไดเหล็กวางผ้ากับกำแพงบ้านแล้วก็ปีนเข้าไป
แงะหน้าต่างทุบกระจกจนแตกจากนั้นก็เข้าไปขโมยของทรัพย์สินภายในบ้าน
ได้ไปทั้งพระเครื่องกระปุกออมสินในนั้นก็มีเงินอยู่ห้าพันบาทนะ
อยากจะขอเลยวิงบอลตำรวจครับตามจับคนร้ายให้ได้หน่อยเถอะ
ไม่ให้คนร้ายรายนี้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นได้อีกนะบ้านนี้โดนไปหกครั้งทีเดียวนะครับ
ยังไม่หมดนะคุณผู้ชมยังไปต่อที่จังหวัดนครศรีธรรมราชที่อำเภอเมือง
ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบคนร้ายเขาไปลักทรัพย์ในบ้านพักของนายอนุชาใจกล้าอายุ
ครั้งนี้คนร้ายขโมยถังแก๊สหุงต้มไปหนึ่งถัง งัดรถเก๋งที่จอดเอาไว้ขโมยเครื่องเสียงมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น บาทไป นะฮะแล้วที่หลังบ้านเนี่ยไปพบถัง
ซุกซ่อนอยู่คาดว่าคนร้ายคือเอาไปซ่อนไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับมาเอา

เบื้องต้นตำรวจคาดว่าคนร้ายน่าจะรู้ความเคลื่อนไหวของคนในบ้านดี
แล้วก็คอยหาโอกาสที่คนไม่อยู่ปีนกำแพงเข้าไป
แล้วก็เข้าไปขโมยของช่วงกลางวัน
ตอนนี้ก็จะเร่งติดตามคนร้ายต่อไปนะครับ